แต่ว่าร้อนกว่าเครื่องอบผ้าน่าจะเป็นการเมืองไทย
ร้อนกว่าการเมืองไทยต้องให้เรื่องนี้เลยฮะ

ไม่ร้อนได้ไงติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง

ก็ออกมาแถลงลาออกและลาออกยังไง
ให้เหมือนโดนปลดอะมันเจ็บปวดตรงนี้ฮะ
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าบอกสามป.
เคลียร์แล้วไม่ใช่เหรอก่อนที่โหวตอะ
มันไม่จบ คือด้วยความเป็นผู้ใหญ่ด้วยกันเนี่ย มันไม่จบ

มาดีกันนะมาโป้งกันนะมันไม่ง่ายแบบนั้น

รอบนี้ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาอดีตแล้วนะ
อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร

โชว์หนังสือไว้เลยหนังสือลาออกเนี่ย
ลงวันที่แปดกันยายน

หนังสือเนี่ยลาออกตั้งแต่ก่อนวันที่เก้าแล้วยื่นไว้วันที่แปดนะครับเหตุ
ผลที่ลาออกมันจี๊ดจ๊าดมากเหตุผลลา
เพราะไม่สบายใจมันอึดอัดใจบรรยากาศ

บอกเลยไม่ร่วมทางคือร่วมทางกับลุงตู่

ฟังท่านธรรมนัสฮะ ผมต้องการทำการเมืองให้มันเข้มแข็ง เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองจริงๆ
ไม่ใช่มารองรับหรือทำอะไรเพื่อคนบางกลุ่ม
ว่าวันนี้ผมตัดสินใจแล้วว่า ผมจะเลือกทางเดิน
ผมจะเริ่มเส้นทางทางการเมืองใหม่ โดยยึดหลักผลประโยชน์ของประเทศชาติ

นะครับทำงานเพื่อพี่น้องชาวจังหวัดพยาวที่ให้ความไว้วางใจผม
และจังหวัดอื่นๆนะครับหากผม กลับมามี

เคยเป็นไหมเวลาเจ็บปวดจากที่ไหนให้กลับบ้าน
บ้านเรารักเราอยู่ บ้านเราคุณพ่อคุณแม่คนพี่น้องเรารออยู่ที่บ้านเรา
ท่านเป็นสสจังหวัดพยาวและคนรักท่านธรรมนัฐเยอะ
ทั้งจังหวัดเลยเนี่ยน้องพี่น้องของท่านธรรมนัฐก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่ของพยาว

ดังนั้นเดี๋ยวจะขอกลับไปดามหัวใจที่จังหวัดพยาว
และการยื่นลาออกจริงคิดก่อนจะโหวตลงมติไว้วางใจไม่ไว้วางใจ
หกรัฐมนตรี ตั้งแต่วันที่หกอะตั้งใจจะลาออกตั้งแต่ตอนนู้นแล้วแต่ว่าลุงป้อมนาย ตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้ว
รองนายกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพลังประชารัฐเนี่ย
ยื่นไว้ก่อนว่าห้ามเอาไว้ก่อนให้โหวตจบเรียบร้อยก่อนนะครับ
ท่านธรรมนัฐยืนยันรักปหนึ่งรักปหนึ่งก็คือบิ๊กป้อมยังรักเหมือนเดิม
แต่สำหรับปสองกับปสามปสองก็คือท่านประยุทธ์จันโอชากับบิ๊กป๊อกอนุพงษ์เผ่าจินดา
อันนี้ไม่ขอพูดถึงอีกต่อไปแล้วจากนี้จะเลือกเดินทางที่บ้านใหม่
อาจจะเป็นการสร้างบ้านหลังใหม่ไอ้ไปสร้างอะไรอะ
ท่านเป็นเบอร์สองรองจากท่านบิ๊กป้อมแล้วนะ
เป็นเลขาพัก เป็นเลขาพรรคที่ใหญ่เป็นพรรคแกนนำรัฐบาล
แล้วยังจะไปสร้างบ้านหลังใหม่ตรงไหนอีก
หลายคนมองไปบ้านเก่าเลยไหมกลับบ้านเก่าไหม

ถึงขนาดนั้นเลยไม่มีคำตอบจากเรื่องนี้ค่ะ
แต่การเมืองไทยไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้
ถูกไหมฮะวันนี้เป็นศัตรูวันหน้าเป็นมิตร
วันนี้เป็นมิตรวันหน้าอาจจะเป็นศัตรู

นี่ความเคลื่อนไหวของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ายืนยันว่ายื่นลาออก
แต่ลาออกยังไงให้เหมือนโดนปลด

ส่วนหนังสือปลดออกมาอย่างเป็นทางการ
จากนั้นมาเนี่ยหลังจากที่ท่านมนัสแถลงเนี่ย
ไม่นานราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศ
ให้ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
จากความเป็นรัฐมนตรีด้วย

ตีหนึ่งของวันที่แปดกันยายน

ว่าก่อนจะเป็นราชกิจจาก็ต้องเป็นลุงตู่

ว่าให้ท่านธรรมนัฐลาออกเนี่ยตอนนี้มีคนถามเมื่อวานนี้
ถ้าให้ท่านธรรมนัฐลาออกแล้วมันไม่กระทบเหรอ
มันไม่กระทบในเรื่องของเสียงพลังประชารัฐในการหนุนลุงตู่เหรอ?
มันไม่กระทบต่อการเป็นรัฐมนตรีช่วยของสองท่าน

ธรรมนัฐเคยพูดนะคะท่านธรรมนัฐเคยพูดบอกว่า
ถ้าล้มผมได้รัฐบาลก็สั่นคลอน

เป็นคนดูแลหลายสิ่งหลายอย่างไม่ต้องพูดที่หน้าจอทีวี

เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ลุงตู่บอก

ท่านธรรมนัฐไม่อยู่งานจะไม่มีคำว่าสะดุดเลย

ต่อให้คนไหนไม่อยู่จะมีคนใหม่

และประกาศเอาไว้อีกทีใครจะฟังก็ฟังประกาศเอาไว้อีกที

เป็นของนายกลุงตู่ทั้งหมด

พ้นจากตำแหน่งฟังลุงตู่นายกประยุทธ์
จันทร์โอชา ค่ะ ก็เขาเรา
อกอะ เอาละ
เขาก็ไม่อยู่แล้วล่ะมันจะมายังไงจะไปยังไงผมไม่ตอบอะนะ เหตุก็เหตุผลผมก็เหตุผลผมดิ เออ ไม่ผมไม่
เอาละเป็นเรื่องของผม เรื่องของผม

ย้อนไปดูจดหมายอีกทีจับผิดจดหมาย
จดหมายลาออกมันบ่งบอกความแค้น
มันบ่งบอกว่ากูต้องรีบเขียนอะ

จดหมายมันทำไมถึงมีคำว่าแบบอะ

คือเวลาที่จะลาออกหนังสือลาออกเนี่ยไอ้คำว่าแบบมันจะมี
แต่เวลาเราใช้จริงไอ้คำนี้ต้องเอาออกไปแต่
จดหมายท่านธรรมนัฐยังอยู่อะยังมีอยู่นะฮะ

นายธรรมนัฐพรมเผ่า เอ้านี่พิมพ์เองเปล่า อ๋อไม่ใส่ยศให้ตัวเองด้วย
ถ้าระดับนี้ท่านอาจจะทั้งให้คนพิมพ์แต่ไอ้คนพิมพ์มันคงจะเร่งมือพอสมควรเหมือนกันนะฮะ
และการเว้นวักเว้นผิดเว้นถูกผิดระบบสาระบบสารบันผิดเพี้ยนไปหมดเลยนะฮะ
เหมือนประหนึ่งว่าเนี่ยมันเป็นการเร่งเร่งมาเพื่อจะเร่งเกมให้เหนือชั้นกว่าว่าข้าลาออกเอง อ่า

แต่ว่าอย่าลืมมองย้อนไป
เรื่องการปลดร้อยเอกธรรมนัฐคุณลืมผู้ชายคนนี้หรือยัง
คนนี้เขาโพสต์ไว้นานแล้ว

ว่าอะไรนายกปลดร้อยเอกธรรมนัฐ

แสดงว่าคนที่ถูกคือพี่เต้คนเดียว

แล้วล่าสุดเมื่อวานค่ะคุณผู้ชมออกมาไลฟ์สดนับญาติ

บอกว่าพี่ชายพวกเรามันเสือมันอยู่ในกรงไม่ได้
ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยาก

แล้วบอกลุงตู่ฝากบอกลุงตู่บอกว่า
น่าจะต้องฟาดลุงตู่สักครั้งหนึ่ง

แกเจ็บแค้น ร้อยเอกธรรมนัสนะครับ

ในเมื่อการในเมื่อขอโทษขอโพยกันไปแล้วเนี่ย
ถูกปะ ในเมื่อขอโทษขอโพยกันไปแล้วก็
ก็จบเพราะว่าลุงป้อมก็สั่งร้อยเอกธรรมนัสถอยแล้วถูกป่ะ

ยังจะไปเล่นเขาต่ออีกนะครับ

เหมือนเอาคืนเนี่ยจบไม่ยอมจบนะครับ
พอไปตามลาวีเขาถึงในคอรมอเนี่ย

เมื่อเขาทนไม่ไหวคนเรามันมีศักดิ์ศรีนะครับ
มันหยามกันอะถ้าหยามกันมากๆไม่มีใครก็ทนอยู่
ก็จบแล้วเขาลืมแล้ว อันนี้ รอบกัดนะฮะรอบกัดเอาคืนนั้นร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยแกแกคงไม่เอาความนะแต่ถ้าเป็นสสมงคลกิจเมื่อไหร่
นะครับถ้าเล่นกูลับหลังเนี่ยกูเอาคืนนะครับกูเอาคืนนะ
ครับเล่นกฎหมายไม่ได้กูเล่นหมาหมู่ดิเล่นอย่างอื่นเล่นวิธี
อื่นอะ วิธีอื่นที่มึงเคยใช้กับคนอื่นเขาอะกูก็ใช้วิธ
แค่นั้นฮะ ไว้วันหลังลุงตู่เดินไปสภาจะเดินไปใกล้ๆให้ลุงตู่ผลัก
นิดนึงพอผมจะล้มปุ๊บสวนเลย ก็ถือว่าป้องกันตัวนะครับ
ใครด่าลุงตู่เป็นเพื่อนกันนะครับ ใครสาปแช่งลุงตู่ เป็นพี่
น้องกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าจะไปรังแก ธรรมนัส
พรมเผ่านะฮะ ไปตรวจสอบบริษัทรปภเขา ไปตรวจสอบสัมปทาน
ที่เขาได้อะไรนะสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ชอบด้วยกฎหมาย ไป
กลั่นแกล้งเรื่องภาษีเขานะกูจะบอกให้เอามึงตุ๊ดนะครับมึง
ตุ๊ดนะครับ ถ้าใจตุ๊ดแบบนี้มึงไม่ต้องมาทำงานเลยนะครับ
มึงไปอยู่ในรูอะไปอยู่ในรูอะไอ้พันหนึ่งล้อหนึ่งอะไป
อยู่เลยนะครับถ้าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเจอลุงตู่ ต่อย
ให้เลือดกบปากสักทีนะโอ้โหมันมากเลยคราวนี้นะครับ พี่
ธรรมนัสนี่แบบถือว่าเป็นแม้ไม่ได้เกิดวันเดียวกันนะครับ
แต่ขอเป็นพี่น้องกันเลยนะครับ ต่อยสักทีนะฮะ ร้อนแรง แล้วแล้วไอ้
ไอ้ที่ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเมื่อกี้เป็นเสียงเซ็นเซอร์ใช่ไหมไม่ไม่
เสียงพูดหรือ เฮ้ย พูดเลยแหละตุ๊ดเลย คือมันเหมือนบูลลี่นะแต่ว่า
นี่คือเปรียบเทียบอะ รุนแรงร้อนแรง มาก หุยแรงอะ ฮะ ใครด่าพล
เอกประยุทธ์เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกับเราพี่เป็นเพื่อนพี่น้อง
กับเขาไหม อ๋อเหรอเหรอเหรอเออร้อนแรงเหมือนกันนะ ผมไม่ได้ไปด่าลุงตู่ซะ
เต้เนี่ยคือถึงขั้นบอกร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่าถ้าเกิด
เจอลุงตู่เนี่ยให้ต่อยหน้าสักที โอ้โห โอ้โหนี่ค่ะ โอ้โห เดือดจริงอะ แล้วเป็นญาติ
กันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยกับท่านธรรมนัสเนี่ย ต้องถามร้อยเอกธรรมนัส
ว่าร้อยเอกธรรมนัฐนับญาติหรือยังนะคะแต่พี่เต้ค่ะมง
กลกิจสุขสินทรานนท์นะคะสสบัญชีรายชื่อเพียงหนึ่งเดียวแห่งพรรค
ไทยศรีวิรัยนะคะคือเขาก็บอกนะจริงแล้วเนี่ยหลังจาก
นี้แล้วก็คงต้องไปทำงานแหละคือกลับไปที่พยาวอืม
ใช่ไหมคะสำหรับร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาเป็นสสเขตหนึ่ง
ใช่ไหม ฮะ แตกไหม พรรคแตกไหม วิเคราะห์ยากเหมือนกัน อืม
เพราะการเมืองไปได้ทุกรูปแบบ พี่ต้องดูวันนี้พี่ต้อง
ดูวันนี้ แต่เขาไม่อยู่แล้วล่ะเขาไม่อยู่เป็นเลขาธิ
การพักแล้วผมฟันทงเลย คือมันดูร้าวลึกกว่านี้นะคะ
คือที่เราเถียงกันว่าลาออกหรือไล่ออกเนี่ยมันมีนัย
สำคัญทางการเมืองแล้วลึกกว่านั้นอีกชั้นหนึ่งต้องดู
ด้วยว่าสามปเนี่ยเขามีรอยร้าวกันหรือเปล่าดูจากการ
โหวตวาระสามผ่านร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวันนี้ดูที่
เสียงสวถ้าเกิดว่าเสียงสวเนี่ยแตกแถวเพราะ
มีคนของทั้งบิ๊กป้อมแล้วก็บิ๊กตู่ถ้าแตกแถวแปลว่า
อะไรแปลว่าสองคนนี้เขา ไม่ เป็นดัชนีชี้วัด
ไปทางเดียวกันแล้วแต่ถ้าเกิดว่ายังไปทางเดียวกันไม่ว่ารับ
หรือไม่รับก็แล้วแต่อ่าก็ยังอนุมานได้ว่าโอเค ลึกแล้ว
ก็ยังที่พี่เคยพูดอะไรนะเลือดข้นกว่าน้ำอะ เลือด
อันนั้นก็ยังสามารถที่จะ เป็นพี่น้องร่วมรบกัน
ผมเคยได้ยินเขาพูด แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะ
คุณผู้ชมสสเต้เนี่ยบอกว่าให้กำลังใจพี่ชายเพื่อนรบ
ร่วมรบร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าเรามันคือเสืออยู่ในกรง
คงไม่ไหวพี่ทำถูกแล้วที่ทำเสียงตามเสียงเรียกร้อง
ของประชาชน คับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยาก นะคะการเมืองร้อน อืม
แรงนี่ถึงขั้นว่ามีการวิเคราะห์ไปเลยนะคะว่าอีกไม่
นานน่าจะยุบสภา นะคะ ครับ